ด้วย
แฟนคลับเต้ายองเนี่ยเปย์เยอะที่สุด หอ สามกับสี่แสน ทักมาหาพ่อเองเลยพ่อครับผมจะเอาน้องไปอยู่ด้วยไปดูแลผมจะเอาน้อง
แบบตึกมาเป็นป่าเลย ใช่ครับป่าเลยส่งของลับมา
หลายคนฝากเอ่ยมาถามเจ้าชอบแบบหลากหลายเพศได้บ่
แบบผู้ชายกระเทยจังซี่นั่นได้อยู่บ่ค่ะ
เจ็บตรงนี้อะเจ็บตรงนี้ฝนตกหาใหญ่โอ้ยตอนนี้นะคะ
ระเบียบวัฒนศิลป์มาอยู่ที่หมอชิดสองค่ะบอกเลยนะคะ
โอ้โหนับถือใจแฟนคลับค่ะกางล่มมารอตากฟงตากฝน
มาตั้งแต่ห้าหกโมงเย็นตากฝนก็ยังมาบรรยากาศจะเป็น
ยังไงเดี๋ยวได้ดูแน่นอนค่ะแต่ว่าตอนนี้เราตามไปหลัง
เวทีก่อนไปดูเต้ายองก่อนดีกว่านะคะว่าอะไรเกิด
ขึ้นหลังเวทีก่อนจะโชว์จริง ๆ ตามมาโลดตามมา

คุณผู้ชมและนี่คือบรรยากาศแบบ exclusive เลยนะคะนี่สุด
ฤทธิ์สุดเดชค่ะ หลังเวทีแบบนี้นะคะ เราจะได้รู้
ไปว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะคะหมอลำเนี่ยกว่า
จะออกมาโชว์หน้าเวทีเนี่ยโอ้โหมันเหนื่อยจริง
กวนเนี่ยค่ะกวนขอสัมนั่งได้อยู่บอก อ่า ได้ครับได้
อันนี้คือรับบทอะไรคะ เป็นแดนเซอร์ครับ
แดนเซอร์คิ้วนี่มันเป็นอย่างไรคะ คิ้ว

พี่ติเลยบอกใส่จีสติงเลยบอก
ใช่ค่ะมันก็จะมีบ้างแต่ว่าเราก็ใส่ body ใส่ safe อ๋อเห รอ
Safety อยู่ เราเปลี่ยนชุดเป็นโป๊ตรงนี้เลย

เดี๋ยวตามไปดูฝั่งนู้นนะคะตรงนู้นเขามีแบบไลฟ์สดนะคะ
เพราะว่าหมอลำเขาต้องแต่งไปด้วยไลฟ์สดไปด้วย

แล้วฝนตกอย่างนี้มันบ่ยานลื่นบ่?

เดี๋ยวเราไปเบิ้งอย่างอื่นก่อนนะคะ
ทักทายคนไลฟ์สดด้วยนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
และตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงห้องของบักเตายองแนว

เทคนิคการแต่งหน้าแบบเต้ายองเลย
ก็ปกติแล้วผมจะใส่นี่ก่อนเป็นลิปมัน
แล้วก็จะเติมลิปแดงนิด นึงแตะแตะแตะ อ่า

ต้องดูก่อนว่าสถานการณ์กับเวลามันจะอันนี้กันไหม

เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูดีกว่าบนเวที
ซิกแพคมันจะเป็นจังใส ปลื้มใจจังเมื่อเจอแม่ห่างจังจังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุอาวัยละไม่เกิน
ก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิม
ที่เคยครอบครองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน แจ่มจันทร์นั้นจ้ากินใจ มองใดละก็ดูอวบอัน ฝืนไฟคง
แหลกลานหน้าไปหน้าฝันพัวพันลายเดแม่ห้างมหา เต้ายองเนี่ยคือดังหลาย

ดังๆนั้น ก็จะมีเจ็บตรงนี้ไม่ห้างมหาเสน่ห์แล้วก็ อีสาน อีสาน กูเป็นเป็นเพลงโชว์ที่อยู่ปัจจุบันนี้เจ็บ ตรง นี้ อ๋อ

โซ่ได้บอโซ่เลยมาเจ็บตรงนี้

มันบ่ได้เด้ อ๋อต้องเด้งอย่างนี้
โอ้ยว่าได้หรอ กดจุดให้น้องแน่ เออ
หวานเนอะ อันนี้คือเจ็บตรงนี้ของพี่ลำไย
ผมน้องแบบเปิงอะ
แม่แม่ขอนะคะเทปนี้
มีอีกแม่ห่างมหาเสน่ห์
เพลงนี้ก็จะเป็นไวรัลอีกคลิปหนึ่ง

อยู่ในท่าที่แบบเราพร้อมจะเอวใช่ไหม

หลายคนไม่รู้เข้าโรงพยาบาลเพราะว่าเต้นเยอะ

นอกจากเต้นแล้วเอวมันทำอะไรได้เต้ายองว่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่แต่ชอบเต้นอะ เอออะก็ว่าไป
แต่ว่าที่สุดแฟนคลับเต้ายองเนี่ย

เนี่ยเลยถามตาม อ๋อ บอกแฟนคลับเลยค่ะว่าถ้าจะซื้อ

เออสีเผื่อเขาจะได้ซื้อมา ให้ตรงสีสีอะ

ทำไมถือไมค์แบบนั้น

ผมก็เข้าไปในแชทที่มันซ้อน

เลื่อนดูแล้วก็มีเหมือนแบบว่ามันจากร่วมเพศด้วยอะไรอย่างงี้ ใช่ครับ ใช่ประมาณนั้น หรอ บอกว่าจังสิบอก เฟย

นี้นะ ฟ้องนะอะไรประมาณนี้ อ๋อเพราะคนส่งมาผู้หญิง
ผู้ชายคะ ผู้หญิงมีอยู่บ่ เป็นโปรไฟล์ผู้ชาย ก็ก็มีครับแต่น่าจะอยู่

ไม่ แถวแถวอุดร
แรกก็ส่งปกติแบบว่าเหมือนเขาไปทำบุญ
แต่พอมาวันหนึ่งตรงแบบตึกมาเป็นป่าเลย

ไม่ไม่ save ครับผมก็ เอาให้พ่อดูปกตินี่แต่ว่าเออ วันนี้คิดไม่ดีกับเรานะอะไรประมาณนี้ อ่า อ่า อ๋อค่ะแฟนคลับแบบเมาสุด ก็มีครับมีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมเขาแม่มาใหม่
แล้วผมเต้นเพลงอีกเพลงหนึ่งใกล้ใกล้สิจบแล้ว ผมก็ อ่า
เลยเพิ่นก็เลยควักควักมือลงมาถ่ายรูปประมาณนี้
ผมก็อันนี้แล้วเขาก็บอกแบบว่าขยับมาใกล้ๆหน่อยอะไรประมาณนี้

สะบัดออกแล้วก็มองหน้ามันพูดในใจ

อะไรประมาณนี้แล้วก็วางโทรศัพท์ให้เขาเลยแล้วก็ไปเต้นต่อ

เป็นผู้หญิงสไตล์แบบผับบาร์

อ๋ออันนี้คือสดๆร้อนๆ
เห็นบอกว่าเต้ายองตอนนี้เป็นมหาชนแล้ว

มีคนเสนอบ้านเสนอรถให้แมนบอกค่ะ

ผมจะเอาน้องไปอยู่ด้วยไปดูแล

อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็มาลองภูมิ เราแล้วเนี่ย อ๋ อ เออเออเออ

มันไม่เหมือนกันกับผู้หญิงอะฮะมัน เขา

อันนี้เหมือนกันกับผู้หญิงครับ

จะเป็นบ้านที่สังกะสีที่มันเป็นรูใช่ไหมครับ
ยายก็จะไปซื้อหมักฝรั่งไม่เคี้ยว
แต่พอน้ำหวาน ใช่ครับไปแปะไว้ เอาแปะเอาแปะ
ไม่ให้รั่วอย่างนี้ เป็นดินแล้วก็จะมีเตียงแค่เอามาโพละ ที่นอนก็คือเป็นดินขึ้นมาเลยเหรอคะ

เหนื่อยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่แบบว่าเดือดร้อนใคร
เรามีแค่ไหนเราก็กินแค่นั้น

ใช่ครับผมทำไร่ทำนาปกตินี่แหละครับ
แต่เราก็ไปหาปูหาปลาตามนาอะไรมาทำกิน
เห็นบอกว่าความสำเร็จภูมิใจที่สุดตอนนี้ก็คือ
ซื้อบ้านให้แม่หกไร่ได้เงินสด

แล้วก็ไถที่นาให้แม่อีกสองไร่
แล้วก็ซื้อทางเข้านาอีก

ตั้งแต่อนุบาลเป็นสิบยี่สิบกว่าปี
ไปโรงบาลไปซื้อของอิหยังจั่งซี้
มันเวลา ฤดูร้อนจั่งซี้เนาะครับ มันก็

ก็เลยคิดว่าซื้อรถให้แม่ดีกว่า
เวลาไปไสมาไสมันจั่งบ่ร้อนมันจั่งไปสบายสะดวก

ที่ซื้อรถให้ใช่ไหมครับแล้วก็ ปิดปิดตา อ๋ออ๋อ
ปิดตาไว้เลยนะแล้วพอมาถึงหน้ารถปุ๊บ
เปิดตาออกแม่ก็แบบเซ็นน้ำตาแล้ว โอ้โห
อันนี้ก็คือเล่าทุกมุมของเต้ายองเหมือนกันเนาะ
เอาล่ะขอบคุณเจ้าลายด้วยค่ะเต้าหยองขอบคุณครับ